นี่เรามีนางสงกรานต์นะคะ

มีเซ็ก นั่งใกล้กันลืม

เออ เออใช่ มีทุกสี ใส่เสื้อสีอะไรแอลกอฮอล์ต้องสีนั้นเหรอ มีกี่สี
นี่อย่าฉีดเยอะนะแค่ลำพังโดนน้ำนี่ก็ยุ่ยแล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้ดัง ไม่ได้ไปเลย

โอเควันนี้สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์
สวัสดีปี ใหม่ค่ะ ก็ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ
ดีจะเกิดขึ้นในเร็ววันให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
เราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าไปส่งน้ำพระได้แต่เราก็สามารถส่งน้ำพระที่ บ้านได้ ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะไปส่งน้ำญาติผู้ใหญ่คนไหนได้แต่เราส่งใจไปได้
นี่นะฮะคือหรือไม่ก็ส่งไปในออนไลน์ก็ได้
ญาติผู้ใหญ่เราบอกว่าถึงตัวมาไม่ได้แต่โอนตังค์ได้นะลูก ได้ได้ได้ ก็วันนี้จัดการแล้วคุณแม่แม่ขาเรียบร้อยค่ะ นะครับก็ หลายคน

ที่เชียงใหม่เอ่ยก็เรียกว่าธรรมดาต้องมีกิจกรรม

มีออกมาปะแป้งกันทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวไทย

คืออาจจะมีบางคนเนี่ยก็คือออกมาเหมือนกับพยายามโชว์
โชว์ว่าเออแบบฉันจะสาดน้องสาดน้ำ

ถูกจับ ถูกจับนี่ก็มีหลายราย
เสนอเรื่องนี้ให้ฟัง มี มีเหมือนกันใช่ไหม
เอาซะก่อนเลยไหมเอาก่อนเลย ไม่ต้องไม่ต้องหรอก

คือวันปีใหม่ไทยแต่ทำไมดูรูปหมอช้าง

อะไรของเราปีใหม่ไม่ใช่ตุดจีน

เขาเป็นคนจีนเขาก็ทำท่าเป็นแบบ
แต่ปีใหม่ไทยหมอช้างต้องไหว้อย่างนี้

หนังสือเขายังรูปเก่ามากเลย

ถ้าเกิดที่เหนือเรียกว่าจะขาดร่องค่ะ

ราชเปลี่ยนศักราช
ก็คือปีใหม่คือวันนี้เหมือนเปรียบเสมือนวันสิ้นปี

เขาต้องจุดแบบว่าสะโพกแม่

ดีนะเรื่องดีเรื่องดีไม่ใช่เรื่องดี เรื่องดี

ครับ ทำไม ก็จะแห่มาใหม่ไงก็เปลี่ยนศักราชไง
ก็แห่มาเป็นนางโคตะละ นางสงการ

นี่นี่นี่ ปีนี้ดุ ปีนี้ดุ

ก็ไม่ได้อยู่ค่ะก็แต่งหยุดอยู่บ้าน

ฉันนึกว่าหล่อนมาจากจาไมก้า

บางคนแม่เขาซื้อเสื้อผ้าเตรียมตั้งแต่ต้นปีไงว่าให้ใส่สงการ